หลายคนส่งกำลังใจให้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ

มาคราวนี้บอกเลยว่าข่าวดีเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ
เพราะว่าแผลตุ่มน้ำพองเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นนั่นเองค่ะ
อัปเดตอาการกันนะคะของพี่เมฆวินัยไกรบุตร
เดตข่าวดีกันด้วยว่าอาการป่วยตุ่มน้ำพองตอนนี้ดีขึ้นมากค่ะ
แพทย์เองก็เริ่มลดยาสเตียรอยด์นะ
จากเดิมให้พี่เมฆไปสิบสองเมตรตอนนี้สั่งจ่ายยาแปดเม็ดแล้วนะคะ
ตุ่มไม่ขึ้นแล้วแล้วก็แผลทั่วร่างกายแห้งสนิทค่ะ
พี่เมฆบอกเลยขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนเลยนะคะ
รู้เลยว่าพลังใจจากทุกคนที่ส่งให้เนี่ยมันมีความหมายกับตัวเขามากเลย
เพราะก่อนหน้านี้นอนสมเนาะคนเคยทำงานทุกวันนะคุณ
แต่พอได้กำลังใจก็มีแรงฮึดมากขึ้นนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าฟิตยิ่งกว่าใครนะนอนป่วยแบบนี้ก็จริง
แต่ว่าก็ยังออกกำลังกายเหมือนตอนไม่ป่วยเนี่ยในโรงพยาบาลนะคุณ

แฟนคลับต่างจะได้เจอกับพี่เมฆ
อย่างแน่นอนในรอบสื่อมวลชนหนังนางนาคค่ะ
จะกลับมาฉายในรอบ ยี่สิบ ปี
เดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐของเราไม่พลาดจะ
เกาะติดบรรยากาศนำมาฝากคุณผู้ชมด้วย
ช่วงเย็นนี้ประมาณห้าโมงครึ่งนะฮะ

ใครเป็นแฟนหนังนางนาคเนี่ยก็ไปส่งกำลังใจกันได้นะคะ
ส่วนนางเอกของเรื่องเนี่ยพี่ซายเจริญปูระ
เห็นว่าเมื่อวานนี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะฮะ

เป็นกำลังใจให้กับพี่ซายด้วยนะคะ